สวัสดีค่ะ มาติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
เมื่อประเทศที่กำลังจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อย
กลับมีฝุ่นตลบอบอวนแตกตื่นกันทั่วหน้าค่ะ
ที่อยู่ดีก็มีการประกาศเลื่อนจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของเดือนกันยายนออกไปค่ะ
ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไล่เรียงไปพร้อมกันนะคะ
ตามปกติแล้วนะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้จะได้รับพร้อมกับเบี้ยความพิการในวันที่สิบของทุกเดือนค่ะ
โดยในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุบุคคลที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจะต้องมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
และจำนวนเงินนะคะก็จะเป็นแบบขั้นบันไดค่ะมีตั้งแต่หกร้อยถึงหนึ่งพันบาทต่อเดือนค่ะ
ซึ่งตลอด แปด เดือนที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพมาอย่างต่อเนื่องทุกเดือนไม่ขาดค่ะ
แต่พอมาเดือนกันยายนกลับชะงักค่ะ
ซึ่งกรมบัญชีกลางนะคะก็ออกมาประกาศเลื่อนออกไป
โดยไม่สามารถโอนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ทันภายในวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาได้ค่ะ
ส่วนเหตุผลนั้นก็เพราะติดขัดขั้นตอนการจัดสรรงบประมาณไปกลับระหว่างกรมบัญชีกลางและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะ
หรือพูดง่ายๆนะคะก็คือว่างบประมาณของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ไม่เพียงพอค่ะ
จะว่าไปนะคะก็เริ่มส่อแววกันมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ที่กรมบัญชีกลางพบว่างบประมาณในบัญชีเงินฝากขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือที่เรียกว่าอปทนะคะ
ในบางแห่งเนี่ยไม่เพียงพอจ่ายเงินค่ะต้องวิ่งวุ่นจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมนะคะ
แต่จนสุดท้ายค่ะก็สามารถจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตามกำหนดเดิม
คือวันที่ สิบ สิงหาคม แต่เริ่มจ่ายตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าเดือนกันยายนจะยังคงจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามกำหนดเดิม
ซึ่งก็คือวันที่สิบตามระยะเวลาเดิมนั่นเองค่ะ
แต่ก็อย่างที่ทราบกันค่ะว่าเมื่อมาถึงวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
บัญชีของผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บางรายกลับเงียบกริบแล้วก็ไร้เสียงแจ้งเตือนเงินเข้านะคะ
กลายเป็นเรื่องร้อนบนโซเชียลมีเดียหวาดระแวงว่ารัฐบาลอาจจะถังแตก
อาจทำให้ไม่ได้รับเบี้ยยังชีพตลอดไป
ถึงที่สุดนะคะกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ออกมายืนยันค่ะว่า
เร่งรัดให้จ่ายเงินแล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
เช่นเดียวกับกรมบัญชีกลางนะคะที่ออกมายืนยันด้วยกันว่า
จะพยายามดำเนินการจ่ายให้ผู้มีสิทธิ์อย่างเร่งด่วนภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
แน่นอนว่าผู้สูงอายุคงนำได้เพียงแต่รอเท่านั้นนะคะ

ก็คือการก้าวสู่สังคมสูงวัยของประเทศไทยเราค่ะ
ปัจจุบันนะคะมีผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปมากถึงสิบสองล้านคนค่ะ
แล้วก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ

เพียงเท่านั้นนะคะทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ
อัตราการพึ่งพาผู้สูงอายุของไทยจะเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า ห้าสิบ
ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ
ซึ่งการที่ไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยนะคะ
นั่นหมายความว่าจะเกิดการถดถอยของประชากรวัยแรงงานค่ะ
อย่างไทยเองนะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศกำลังพัฒนา
ที่จะตกอยู่ในสภาวะการขาดแคลนเด็กเกิดใหม่
ได้มีการประเมินตัวเลขผู้สูงอายุของไทย
และมีการประมาณการว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ
ประชากรไทยมากกว่าหนึ่งในสี่จะมีอายุมากกว่าหกสิบปีค่ะ
จะเป็นตัวขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ
ซึ่งหากย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ
ทุกประเทศบนโลกมีอัตราการเกิดลดลงค่ะ
อีกทั้งยังเกิดการเปลี่ยนแปลงการย้ายถิ่นฐานของประชากร
ผู้หญิงหลายคนก็เข้าถึงการศึกษาและการคุมกำเนิดมากขึ้นด้วย
และด้วยสภาพแวดล้อมนะคะก็ทำให้หลายครอบครัวมองว่า
อีกทั้งในแง่การเลี้ยงดูเนี่ยพวกเขาก็มองว่าหากไม่
สามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถให้ชีวิตที่ดีแก่ลูกได้ก็ไม่อยากจะมีมากมายอะไรค่ะ
ซึ่งนั่นนะคะก็เป็นเรื่องดีในการที่เราจะได้บุคลากรแล้วก็ทรัพยากรที่มีคุณภาพ
แต่ว่าผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจค่ะกลับเป็นอีกอย่างนะคะ
เมื่อมีผู้บริโภคและแรงงานน้อยลงก็จะทำให้มีผู้จ่ายภาษีน้อยลงด้วย
ซึ่งภาษีส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่จะนำไปเป็นงบประมาณแล้วก็การพัฒนาชาตินั่นเองค่ะ
ซึ่งตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมานะคะอัตราการเจริญพันธุ์ของไทย
ลดลงจาก หกจุดหก เป็น สองจุดสอง แล้วค่ะ และปัจจุบันนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า
ต่ำกว่าจีนที่อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เรียกว่าเกือบจะต่ำที่สุดในบรรดาประเทศอื่นๆในโลกเลยนะคะ
ฉะนั้นการเข้าสู่สังคมสูงวัยจึงเป็นเรื่องที่หนักหนามากมากค่ะฉะนั้นนะคะ
การเข้าสู่สังคมสูงวัยจึงเป็นเรื่องที่หนักหนามากภายใต้สภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะ
และยิ่งหนักเข้าไปอีกหากว่าประเทศนั้นมีฐานะยากจนค่ะ
อย่างที่บอกตอนต้นค่ะว่าไทยกำลังจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ซึ่งหากสถานการณ์ทางการคลังยังคงเป็นแบบโปะซ้ายโปะขวาแบบนี้อยู่นะคะ
และการหารายได้เข้าประเทศเนี่ยยังคงเป็นไปอย่างยากเย็นนะคะ
ก็ดูแล้วน่าหวาดหวั่นใจเหลือเกินค่ะ ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ